บูรณสุขคลทัพพงศ์ครับหัวหน้าผู้ฝึกศรของทีมนครราชศรีมา
แชมป์วอเล็กบอลชายไทยแลนด์ลีกก็กระตุ้นลูกทีมก่อนเจอกับทางลังกาไลออนส์
จากศรีลังกาหลังจากที่มีข้อผิดพลาดเมื่อวานนี้ในเกมพบกับ
แคนเบอร่าฮีทจากออสเตรเลียในเซตที่สามนะครับ
เกิดอาการช็อตไปดื้อแล้วก็เสียเซตแต่ว่ายังเอาตัวรอดชนะไปได้สามต่อหนึ่งเซต
อาจารย์สมบูรณ์ก็บอกนะครับว่าเกมวันนี้เน้นย้ำให้ลูกทีมนั้นมีสมาธิ
รวมถึงความกระหายในชัยชนะมากขึ้นโดยเฉพาะ ปาโบแฟร์นันโดนะครับ
ผู้เล่นชาวบราซิลนี่ก็เป็นแฟนของออนอุมาสิทธิรักษ์นะครับ
อยากให้เล่นนะครับเป็นทีมแล้วก็มีอารมณ์ส่วนตัวสูงต้องปรับด้วยนะครับ
เกมสำคัญแบบนี้อยากให้โฟกัสกับเกมแล้วก็เล่นกับเพื่อนร่วมทีมให้แน่นอน
เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีแล้วก็โชว์บันทึกการแข่งขัน
ทางหน้าจอไทยรัฐทีวีในเวลาตีสองครับ